นาทีที่รถกระบะขับอยู่บนดอยรวกที่จังหวัดตาก
แล้วก็กำลังจะเข้าโค้งเนี่ยจังหวะนั้นรถบรรทุกพ่วงเนี่ยนะคะ
วิ่งเข้ามาพอดีแล้วก็เสียหลักนะคะ
รถพ่วงเนี่ยนะคะเทกระจาดข้าวโพดทับรถกระบะ
ไม่เห็นอะไรเลยนะคะรถเสียหลักเลยค่ะ

ใช่เห็นบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดเลย

เป็นไงยอมรับนะสติดีมาก

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เป็นนาทีระทึกวินาทีเฉียดตาย
พ่วงเสียหลักเทเม็ดข้าวโพดใส่เนี่ยเรียบร้อยเลยตูสแลดดอยรวก
คนเจ้าของรถนี้เขาก็นำมาโพสต์เอาไว้
เป็นข้อความที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กสายแว้นรถเจิดเขาระบุเอาไว้

ที่ผ่านมาบนถนนสายตากแม่สอดจุดบริเวณรอยรวก
คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมว่ารถกระบะวิ่งตามมาปกติ
ระหว่างนั้นเขาผ่านสารพระภูมิหรือ ว่าอะไรสักอย่างหนึ่งได้ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยยกมือไหว้ คน ขับบีบแตรนะคะเป็นปกติเวลาผ่านเออเออ เออเออ
คือรถเสียหลักนะคะเขาบอกว่าเคราะห์ดีมาก
คืออีกนิดเดียวตกเหวแล้ว แต่ว่าเสียหลักไปพาดอยู่บน

เป็นก้อนหินแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเคราะห์ดีนะคะที่พระคุ้มครองบุญรักษา
ก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทำให้ผ่อนหนักให้เป็นเบา

บอกว่าเนี่ย ปัจจัยที่ทำให้ทั้งคู่ปลอดภัยเนี่ยอย่างแรกคือผู้ชายมีสติดี อ่า
พอข้าวโพดตกใส่หน้ารถเขาจับพวงมาลัยแน่นแล้วเหยียบเบรก
ทำให้ไม่ลื่นถลายตกเขาลงไป
อย่างที่สองนะทั้งคู่เขาคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ
แล้วก็อย่างที่สามคือเขาไม่ได้ขับรถเร็วเกินไป
ทีนี้พอรถมันเสยพอเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรถเพียงแค่เสยไปอยู่ที่รั้วกั้นทาง
ทีนี้อุบัติเหตุมันก็เลยไม่ได้มีความรุนแรงปลอดภัยทั้งคู่นะคะ
ไม่ได้บาดเจ็บนะผู้หญิงเองก็สติดีมากนะ

คือหลังจากที่รถพลิกสองวินาทีเท่านั้นเองนับเมื่อกี้ในใจ
เขาถามเลยโอเคไหมยังสบายดีสติกลับมาเลยอะ